คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่านะ
จะบอกว่าเชฟหล่อบอกต่อด้วย
บ้านไหนมีเชฟบ้าล้อหล่อนี่เลย

เมื่อวานเขาจัดดินเนอร์มือพิเศษค่ะให้เพื่อนซุปตา
มีทั้งซุปตาแบบทั้งณเดชน์หมากคิมอย่างนี้
รวมไปถึงแฟนสาวคุณกรีนอัศดาพรด้วย

เขาเป็นรายการอาหารไงเธอ นะ

หลายคนน่าจะทราบมาบ้างแล้วแหละว่าธันวาสุริยจักรเนี่ย
พระเอกหนุ่มจากวิกหมอแชทชิดนะคะ
มีทักษะด้านการทำอาหารค่ะ

คนบ้านเขาเป็นคนแบบหล่อบ้านน่ารักแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะแล้วไม่รู้ว่าเป็นการซ้อมมือหรือเปล่านะ

จัดดินเนอร์มือพิเศษค่ะธันวาจัดเลย
ให้กับเหล่าเพื่อนซีณเดชนคุกิมิยะ
รวมไปถึงคู่หวานด้วยมากับคิมค่ะ
แจมไปด้วยแฟนสาวคุณน้องกรีนก็มานะ

แล้วอาหารแต่ละเมนูคุณผู้ชมซูมกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
ทำเอาแก๊งเพื่อนเนี่ยตื่นตาตื่นใจเลยโอ้โห
ระหว่างที่เชฟธันวาโชว์ฝีมือนะคะ
ก็มีการหยิบโทรศัพท์มาบันทึกภาพแบบรัวด้วย
แม้แต่ตัวณเดชน์เองค่ะที่เป็นเพื่อนซีมาตั้งแต่สมัยเรียนนะ
ยังลงไอจีสตอรี่ว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มาก
ไม่รู้เลยว่าเพื่อนมีความสามารถด้านนี้ด้วย
อันนี้ทั้งหมากและคิมก็ลงรูปอาหาร

รวมไปถึงยังเก็บภาพความอร่อยที่เรียกว่า

อร่อยตัวโยกนะคะ อร่อยตัวโยกนะคะ มีคน
เออเป็นยังไงล่ะอร่อยตัวโยก

สักหน่อยนะคะตามความอร่อยของอาหารนะคะ

เห็นทั้งการทำโอ้โหอาการอร่อยตัวย่อของณเดชน์

เป็นเชฟมืออาชีพได้แล้วตอนนี้ธันวากำลังแข่งอยู่
ไปรอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคุณผู้ชมค่ะ

จบรายการนี้เขาอาจจะเปิดธุรกิจใหม่

หน้าตาอาหารสิธรรมดาที่ไหน
น่าจะดีนะ เป็นฟัวกรานะเมื่อสักครู่

ทำไมเธอรู้ว่าดินนงดินเนอร์เธอ